มีคุณครูคนนึงค่ะเขามีทักษะมีเทคนิคในการเรียนการสอนที่น่ารักมาก
แล้วลูกศิษย์เขาก็ถ่ายรูปแชร์เข้าไปในโลกโซเชียล
ไปดูกันค่ะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
เนี่ยค่ะมาแล้วค่ะ

คือตอนแรกว่าจะเป็นม้านินมังกรแต่ดูจากสีชมพูขนาดนี้นี่โพนี่หรือเปล่าคะ
เอองงอยู่เหมือนกันเนี่ยนะเป็นพันธุ์ผสมนะคะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ค่ะเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่โลกโซเชียลเขาแชร์กระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยจริงค่ะ
เป็นคลิปสั้นนะประมาณนาทีนึงค่ะเป็นคุณครูภาษาไทยผู้ชายคนนึง
เปิดตัวเข้ามาในห้องเรียนนะคะเพื่อที่จะมาสอนวิชาวรรณคดีไทยนี่แหละ
พอเข้ามาปุ๊บนี่ไงเสียงฮือฮาเสียงกรี๊ดของลูกศิษย์มากมายทีเดียวค่ะ
เพราะว่าคุณครูท่านนี้เนี่ยขี่หุ่นม้านินมังกรสีชมพูมา
เดี๋ยวนะตกลงคือม้านินมังกรจริงใช่ไหม?

ก็อย่างนั้นไงเกี่ยวข้องกับเรื่องวรรณคดีไทย

การสำคัญมากเลยเป็นม้านินมังกรผสมโพนี่
ถูกต้องเลยแล้วก็ไม่ได้มาอย่างเดียวนะร่ายกรอนมาด้วย
เด็กก็เลยแบบโอ้โหชอบอกชอบใจ
โอ้ร่ายกรแบบว่ากรในวรรณคดีถูกไหม

ก็นี่ไงอย่าไว้ใจมนุษย์
แล้วซ้อนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์
นั้นแสนสุดลึกล้ำเหนือกำหนด
ถึงเถาวันพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ

เหมือนหนึ่งในน้ำใจคน
คุณไม่น่าอ่าน
คืออันนี้ตัวอย่างที่อาจจะไม่ค่อยถูกต้อง

แต่ว่าตอนเด็กก็ต้องมานั่งท่องกรอนแบบนี้นะ

แต่ว่าในบรรยากาศสมัยที่พวกเราเรียนยังไม่มีนวัตกรรมแบบนี้

แต่พอคุณครูเข้ามาเปิดตัวยิ่งใหญ่แบบนี้

ลูกศิษย์ก็ทั้งปรบไม้ปรบมือ

แล้วก็แชร์ลงไปในโซเชียลมีเดีย
มากเลย โอ้โหม้าคึกมากเลยนะ ครูหรือม้ามากกว่าไม่รู้เหมือนกัน จริงๆ คนเขาก็แหมโอ้โหชื่นชมคุณครูค่ะ
หมานินละมังกร
มากับสุดสาครหรือว่าอะไร หรือว่า เปลือย เอออันนี้ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเสียง หมานินมังกรไม่ใช่หมานินมังกร อันนี้

ไม่ใช่ม้า ไอ้คน กดเสียงนี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องเลย น่ารักมาก เลย ค่ะ เออ น่ารัก น่ารักอันนี้คือสุดสาครขี่ม้านิลมังกร เอ๊ะนั่งงี้ อย่างงี้ งี้อย่างงี้เออ สุดสาครเหรอ สุดสาคร
แก่ไม่มี มีแต่ม้านิลมังกร สงสัยข้างในอยากเล่นด้วย น่ารักดีก็เป็นแบบวิธีการสอนรูปแบบใหม่นะคะ ให้เด็กๆตื่นตาตื่นใจ กดไปเรื่อยเลย โอ้เขา ยังไม่รู้เหมือนกันนะ
คุณครูโรงเรียนอะไรแต่คาดว่าน่าจะในกรุงเทพมหานครนี่แหละคุณครูคะแสดงตัวด้วยค่ะ